ก็จะมีการเรียกนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมนะคะ รวมกับผู้เล่นชุดเดิมนะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาต่อยอดในอนาคตต่อไปด้วย
ค่ะ คุณสิริมาพานิชชีวะนะคะผู้อำนวยการฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพร้อมด้วยนฤพลแก่นสนนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ด้วยเจอกับออสเตรเลียวันที่หกกุมภาพันธ์
ปิดท้ายเจอกับไต้หวันวันที่เก้ากุมภาพันธ์ค่ะ
แชมป์กลุ่มนะคะก็จะไปพบกับรองแชมป์ของอีกกลุ่ม

เพื่อหาทีมชนะเป็นตัวแทนของเอเชียอีกสองทีม